ทานก๋วยเตี๋ยวโบราณแล้วน้ำเต้าหู้สูตรโบราณแล้วนะคุณผู้ชม
ไปทานขนมโบราณกันบ้างเป็นขนมพื้นเมืองโบราณของชาวไทยมุสลิมคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันทำขนมที่มีชื่อว่าขนมปูตูค่ะ
นี่คือเส้นของขนมปูตูนะคะคุณผู้ชมขนมปูตูเนี่ยเป็นขนมที่ทำมาจากแป้งผสมกับสมุนไพรต่างหลายชนิดเลย
มันจะมีทั้งแบบเป็นเส้นแล้วก็แบบเป็นก้อนอันนี้คือแบบเป็นก้อนที่เราเห็นกันนะคะ
ขนมปูตูถือว่าเป็นขนมโบราณที่ได้รับความนิยมมากแต่ว่าเนื่องจากว่าขั้นตอนในการทำมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากคุณผู้ชม
ก็เลยไม่ค่อยมีใครนิยมทำกันนะคะแต่ว่าเขาบอกถ้าไม่มีใครทำมันก็จะไม่มีคนอนุรักษ์สืบสานขนมชิ้นนี้ขนมชนิดนี้มันก็จะสูญหายไปไง
เด็กก็จะไม่รู้จักกันแล้วด้วยชาวบ้านเขามารวมตัวกันช่วยกันทำขนมปูตูแบบนี้แหละค่ะรวมตัวกันที่ศาลาอเนกประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดสตูนนั่นเอง
ซึ่งเราเนี่ยบอกตรงนะคุณผู้ชมเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันขนมปูตูไม่เคยได้ยินเหมือนกันว่าหน้าตารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ
นางดัชนีจางวางนะคะ วิทยากรในการสอนทำขนมปูตูเขาบอกว่ากลุ่มแม่บ้านตำบลบ้านควนเนี่ยเขาต้องการที่จะสืบสานขนมที่มันเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริมได้
จึงได้มีการสอนทำขนมปูตูขึ้นมาค่ะครั้งนี้ก็มีสองแบบอย่างที่เราบอกไปก็คือแบบถ้วยกับแบบเส้น เพราะว่าขั้นตอนในการทำขนมปูตูมันยุ่งยากมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องมีการลัดประยุกต์ตัดทอนบ้างนะคะเพื่อให้ขนมเนี่ยมันทำง่ายขึ้นไม่ยุ่งยาก อันนี้เป็นแบบเส้นเขาบอกว่าแบบเส้นเนี่ยทานคู่กับพวกนค่ะครับ ครับ้ำกะทิเหมือน ขนมจีนแบบนี้ก็ อร่อยเหมือนกันพวกน้ำแกงส้ม ต่างๆอันนี้เป็นแบบถ้วย นะคะก็จะใส่พวกน้ำตาลใส่อบเชยต่างๆแบบนี้ก็จะกินอืม อ๋ อ ถ้วย
เป็นแบบของหวานได้เช่นเดียวกันนะคะ ทานได้สอง แบบเลย แม่แบบ ถ้วยแบบถ้วยนี่มองผิวเผินเหมือนพุดดิ้งเลยนะ ครับ คล้ายๆลักษณะคล้ายๆเหมือนกันนะคะก็มันจะมีแบบไส้มีมะพร้าวต่างๆแบบนี้ที่เราเห็น กันเออน่าอร่อยดีเหมือนกันนะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านแล้วก็ช่วยอนุรักษ์ครับอืม
ก็สร้างรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนขนมจีนนะอย่างที่บอกไปแต่อันนี้มีชื่อว่าขนมปูตูนะคะคุณผู้ชมมีสองแบบแบบเส้นแล้วก็แบบถ้วยทานคาวแบบเนี้ยก็ได้ค่ะคู่กับน้ำยาขนมจีนก็ได้เก่งเลย